มาดูความคืบหน้ากรณีการเสียชีวิตของน้องน้ำเด็กหญิงวัยหกขวบที่สมุทรปราการนะครับ
น้องปวดท้องที่โรงเรียนแล้วก็เสียชีวิตหลังจากที่โรงเรียนนำไปส่งที่อนามัยนะครับ
รองสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
ตอนนี้ขอให้รอผลการชนะสูตรศพที่แน่ชัดของเด็กหญิงดูก่อนนะครับ
เพื่อนำมาประกอบสำนวนต่างนะครับ
ขณะที่แม่ยังติดใจเรื่องการส่งตัวไปรักษายืนยันว่าจะไม่เผาศพลูกจนกว่าจะมีความชัดเจน
จอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณวัชรีดวงใสครับ
นำเอกสารไปแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจสภ.บางพลี

หลังปล่อยปละละเลยหน้าที่
ประกอบกับยังติดใจเรื่องการรักษากับผลชนสูตรศพเบื้องต้น
ว่าน้องเสียชีวิตจากภาวะขาดเกลือแร่ในร่างกายและลำไส้อักเสบ

หากน้องดื่มเกลือแร่จริงร่างกายจะขาดเกลือแร่ได้อย่างไร

หากยังไม่มีความชัดเจนและไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องนี้
มองแล้วเหมือนกับคือน้องความคิดของคุณแม่ว่า
น้องเขาเหมือนแบบ คือเขารุนแรงแล้วอะนะ
ความคิดคือเขาเขาไม่ควรเขาเขาน่าจะไม่รอดแล้วอะคุณ

ขอความเป็นธรรมนิดนึงนะ

ค่ะ คือ

เขาควรจะส่งน้องไปเร็วกว่านี้

เพราะว่าสาเหตุการตายน้องมัน

แล้วก็ติดเชื้อในลำไส้

ทางกระทรวง

เขาบอกว่าให้น้ำเกลือน้อง

แล้วทำไมบอกว่าขาดเกลือแร่มัน

มีเพื่อนนักเรียนไปไหว้ศพจำนวนมากในช่วงเวลาพักเที่ยง
เด็กเล่าให้ฟังด้วยความไร้เดียงสาว่า
ตอนนี้น้องน้ำไปอยู่บนสวรรค์เพราะปวดท้องจนทนไม่ไหว
และวันนี้มาเล่นกับน้องน้ำที่วัด
หลังเธอไปเข้าฝันเมื่อคืนและชวนไปเที่ยวด้วย

ไปสวรรค์แล้ว น้องเป็นอะไรคะหนูรู้ไหม

ไม่รู้ แล้วรู้ได้ไงว่าไปสวรรค์คะ

เพื่อนก็พาไปห้องพยาบาลแล้วแต่เขาปวดอยู่
ครูให้ไปนอนเขาไม่ยอมนอน
ไปบอกหนูว่าเรียนให้เก่ง

ประการก็ชี้แจงประเด็นที่แม่ของผู้เสียชีวิตคาใจ
เรื่องผลชนะสูตรพลิกศพว่าขาดเกลือแร่ในร่างกาย
ต้องดูว่าขาดเกลือแร่ในระดับไหนและเกลือแร่ตัวไหน
การเติมเกลือแร่แบบกินเข้าไปจะสามารถช่วยได้ในระดับหนึ่ง
แต่หากเด็กขาดเกลือแร่ในปริมาณมาก
การกินเข้าไปเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ
เรื่องนี้จึงต้องรอผลชนะสูตรพลิกศพอย่างละเอียด
โดยใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ สาม สัปดาห์
และตามบันทึกของเจ้าหน้าที่อนามัย
เด็กใช้เวลาอยู่ในอนามัยเพียงสองชั่วโมง
คือเวลา สิบสี่ นาฬิกาถึง สิบหก นาฬิกา
ไม่ใช่สี่ชั่วโมงตามที่เป็นข่าว
พร้อมยอมรับที่พยาบาลวิชาชีพไปตรวจอาการเด็กนั้น
เพราะบุคลากรสาธารณสุขมีไม่เพียงพอ
และทำงานภายใต้ทรัพยากรที่จำกัด
ผมว่าอนามัยน่าจะเกือบทั่วประเทศนะครับ

แต่ว่าเราจะมีการจัดบริการคือให้หมอไปไปช่วยตรวจที่อนามัยนะครับ

แต่คนที่ปฏิบัติงานจริงที่อยู่ที่อนามัยตลอด

บุคลากรสาธารณสุขเราเนี่ยยังไม่เพียงพอ

ในเชิงของอุปกรณ์ในเรื่องของการรักษาก็ยังขาดอยู่ดี

ว่าจริงคืองบประมาณในระบบมันไม่พอ

นายแพทย์สาธารณสุขยอมรับว่า

มีความรู้ความสามารถไม่เท่าเทียมกับแพทย์
แต่ข้อปฏิบัติที่ทำมาโดยตลอด

การดูแลรักษาคนไข้ในกลุ่มโรคต่าง
และใช้มาตรฐานในการดูแลเหมือนกัน

ก็ให้ส่งต่อไปโรงพยาบาลทันที